มาดูเรื่องอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุเกิดที่บริเวณถนนที่จะเป็นมอเตอร์เวย์นะคะจะไปพัทยาคือรถตู้รับผู้โดยสารชาวเกาหลีสองคนจากสุวรรณภูมิจะไปส่งที่พัทยาแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าคนขับนั้นหลับในค่ะ
เพราะดีนะไม่มีใครเสียชีวิตเหตุเกิดบนถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยากิโลเมตรที่เจ็ดสิบเอ็ดบวกร้อยก่อนทางเบี่ยงไปอำเภอบ้านบึงตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ
กู้ภัยมูลนิธิรัศมีมณีรัตน์เข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บที่ติดอยู่ภายในรถตู้ของบริษัทจิรัตการทานสปอร์ตจำกัดสภาพด้านหน้ารถเนี่ยค่ะพังยับเยินเลยนะที่นั่งคนขับก็พบร่างของนายทิวาพลศรีถูกคอนโซลรถนั้นอัดติดช่วงขาทั้งสองข้างกู้ภัยก็ต้องใช้รีเอ่อก็ต้องรีบใช้เครื่องตัดถ่างงัดร่างออกมานะคะปรากฏว่าอาการนั้นบาดเจ็บสาหัสนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีชายชาวเกาหลีสองคนได้รับบาดเจ็บด้วย
ทั้งสามคนถูกนำส่งโรงพยาบาลชลบุรีค่ะ ส่วนคู่กรณีนั้นก็คือรถพ่วงสิบแปดล้อสภาพด้านท้ายรถก็มีรอยถูกชนนะคะจากการที่สอบถามนายพรชัยลาภเกษรซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยรับยางพาราจากภาคใต้จะไปส่งที่ระยองก็ขับมาเรื่อยๆแหละค่ะค่อยๆมาเพราะว่ารถบรรทุกสิบแปดล้อเนี่ยบรรทุกน้ำหนักมามาก
เป็นรถใหญ่แต่ทีนี้ค่ะกำลังจะขับลงทางเบี่ยงจู่ๆรถตู้คันดังกล่าวเนี่ยก็พุ่งชนท้ายอย่างเต็มแรงก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุครั้งนี้และมีผู้บาดเจ็บค่ะสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าคนขับรถตู้น่าจะหลับในนะคะ แต่ว่าตำรวจก็จะตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ ครับ